สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เป็นชาวบ้านทั่วๆไปคงงงๆนะครับว่ามันเอ๊ะมันเขาเถียงกันเรื่องอะไร กรรมการผู้ทรง
คุณวุฒิในมหาวิทยาลัย ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินไหม ฝ่ายที่เห็นว่าไม่ต้องแจ้ง และกรรมการสภา
มหาวิทยาลัยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่บริหารโดยตรงไม่ได้ให้ทุนให้โทษใครได้ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อน
เขาเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือกิจการมหาวิทยาลัย
เขามีแค่เบี้ยประชุมไม่ได้มีเงินเกี่ยวข้องมากมายทำไมต้องไปแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
แล้วแจ้งแล้วถ้าเกิดเผลอเลอแจ้งไม่ครบโทษมันถึงขั้นติดคุกติดตาราง
ฉะนั้นเขาก็รวมตัวกันเคลื่อนไหวบอกว่าให้ปรับปรุงทบทวนไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ให้แจ้งเหมือนเดิมคืออธิการบดีรองอธิการบดีคณะบดีอะไรพวกนั้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็มีความเห็นต่าง คนที่เห็นต่างเขาบอกว่ามันเคยมีตัวอย่างมาในอดีต
ที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยไปมีบทบาทไปมีผลประโยชน์ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม
ฉะนั้น เมื่อปปชประกาศไว้อย่างนี้ก็ถูกต้องแล้ว
กันเอาไว้ก่อน ใครที่ไม่ประสงค์จะแจ้งบัญชีทรัพย์สินก็ไม่ต้องเข้ามาคนที่จะเข้ามามีอีกเยอะเออ
คนที่มีมุมมองลักษณะอย่างนี้
ผู้บริหารระดับอธิการบดี
แต่ว่าองค์กรนี้เขาเป็นบุคลากรที่ทำงานคู่ขนานกัน
เขาอาจจะเห็นเหมือนกันเห็นต่างกันนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมจะคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ

เวลามีน้อยเอาประเด็นหลักเลย
ทำไมอาจารย์จึงเห็นต่างทำไมอาจารย์จึงคิดว่าจำเป็นต้องยื่น

กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี หกสิบ
ที่ระบุให้ผู้บริหารระดับสูงของทุกกรมกองเข้ามานะครับ
กรรมการสภามหาวิทยาลัยถือเป็นกลุ่มผู้บริหารระดับสูง
ที่กลุ่มนโยบายให้คุณให้โทษ สามารถที่จะตั้งอธิการบดีได้
ตั้งรองอธิการบดีได้ตั้งคณะบดีได้และถอดถอนได้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่อยู่ในนี้
ปปชร่างกฎหมายออกมาจะละเว้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้
เพราะควบครอบคลุมทุกกรมกองโอเคนะครับ
ทีนี้ประเด็นที่บอกว่ามีกลุ่มอธิการบดีที่ออกมาคัดค้าน
ไม่อยากให้สภามหาวิทยาลัยหรือกรรมการเข้าไป ในระบบนี้เนี่ย
คำถามแรกที่ผมถามก่อนว่าทำไมไม่ไม่เป็นกลุ่มสภาออกมาคัดค้าน

ความจริงอธิการบดีเนี่ยโดนตรวจสอบอยู่แล้วนะครับโดนยื่นบัญชีทรัพย์สินอยู่แล้วนะครับ
ผมเองเนี่ยก็เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเราก็จะสะท้อนอีกมุมว่า
ทุกคนควรอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันและกรรมการสภานะครับควรจะถูกตรวจสอบได้เช่นกัน
ในแต่ละสภามหาวิทยาลัยเนี่ยสภาใหญ่ที่สุด ตั้งอธิการได้ถอดอธิการได้
แต่ถ้าหัวกันกับผู้บริหารเขาก็จะเรียกว่าสภาเขาหลังเป็นพวกกัน
เพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์ไม่มากหรอกในเรื่องของเงินทองที่ได้รับ
ประชุมไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับแต่มันจะมีประโยชน์ทางอ้อม
กรรมการสภาในกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒินะฮะจะได้รับ แต่งตั้งโดยเป็น
พระบรมราชองค์การโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ในแต่ละมหาวิทยาลัย นะประมาณสิบคนนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนภายในฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แหละเวลาเข้ามาเนี่ยบางคนบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรนะครับ
บางคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับเข้ามาเพื่อช่วย

แต่ถ้าบางคนมีเจตนาแอบแฝง
ก็เอากิจการของตนเองมาประมูลในมหาลัยแห่งนั้นด้วย
เช่นอะไรบ้างที่ผ่านมาเช่นที่ผ่านมา
นี่แหละเพราะอย่างนี้แหละเขาถึงคิดว่าเฮ้ยต้องแจ้ง
โอเคครับเอาชัดเจนเลยนะครับที่เป็นข่าวเลยนะครับ
มีข่าวอยู่ในลิงก์ค้นได้ก็คือนะฮะการเป็นเจ้าของบริษัท
รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็สภามหาวิทยาลัยเนี่ย
อนุมัติงบก่อสร้างโดยการโดยการอนุมัติให้ผู้บริหารเนี่ย
สามารถกู้เงินในมหาลัยตัวเองได้เขาเรียกว่ากู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ นะฮะ อ่า อ่าฮะ อ่า
จำนวนหนึ่งเยอะเยอะด้วยนะฮะแต่ว่า ประมาณพันกว่าล้านเนี่ยอืม
ดันมาจ้างบริษัทแห่งหนึ่งนะซึ่งตัวเองเป็นกรรมการสภา
นั่งอยู่ในนั้นแหละนะครับซึ่งก็มีการคัดค้านจากคณาจารย์บางกลุ่มนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลเรื่องราวก็เลยไปสู่การร้องเรียนไปที่ปปชให้ตรวจสอบ
กรรมการสภาบางแห่งที่เป็นเจ้าของบริษัทด้านยานยนต์นะครับ
ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับบุคลากรภายในอะไรอย่างนี้นะครับ
หมาย ถึงว่าหมายถึงว่าถ้าไปซื้อรถกับในเครือข่ายของอาจารย์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยหรือ เจ้าของ
จะจะได้ราคาพิเศษว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่มีความเกรงใจกันนะครับ
นะฮะแล้วทำไมเนี่ยผมคิดว่าเช่นถ้าผู้บริหารมหาวิทยาลัย
ผมว่าน่าจะดีใจด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอธิการบางคนบางกลุ่มออกมา
ให้สัมภาษณ์ในลักษณะดักคอไว้ก่อนว่าเป็นลักษณะปกป้องเนี่ยนะครับผม
คิดว่ามันมีอะไรกันหรือเปล่านะฮะหรือมันมีการเอื้อประโยชน์อะไร
ที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่าเพราะสภาเนี่ยมันมันตรวจสอบไม่ได้เลย
อาจารย์จะอธิบายยังไงถ้าเขาบอกว่าการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ที่จริงเขาไม่ไม่ได้หนีการตรวจสอบแต่แม้พอไปแจ้งแล้วนะ
เกิดเผลอเลอหลงลืม มันโทษมันถึงขั้นติดคุกติดตาราง
ไม่เอาดีกว่าแม้กระทั่งอาจารย์มีชัยเนี่ย
คนร่างกฎหมายอยู่ในกฤษฎีกาแต่ก่อนเนี่ยนะ
แล้วมาเป็นประธานกรรมการร่างรัฐมนูลเนี่ย
ยังมีข่าวว่าจะถอนตัวออกจากนายกสภามหาวิทยาลัยเลย
ผมรับทราบข่าวสารว่าท่านตั้งใจจะลาออกมานานแล้วนะครับ
แต่ว่า ทางประชาคมของมหาวิทยาลัยเนี่ยอยากจะขอให้ท่านอยู่ อ๋อ
เพราะว่าท่านเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าทางด้านกฎหมาย
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประวัติของท่านจะเป็นนายกสภาหลายแห่งเลย
แต่เท่าที่ผมทราบก่อนที่ท่านจะมาเป็นประธานร่างรัฐธรรมนุน
ท่านอยากจะลาออกมาหลายรอบแล้วนะครับ

แต่ว่าในในเคสอื่นนะครับกฎหมายเมื่อมันประกาศออกมาทุกกลุ่ม
ทุกระดับท้ายเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะมีข้อยกเว้น
และผมคิดในมุมกลับว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อกรรมการสภา
หรือกรรมการสภาผู้ทรงวุฒิด้วยซ้ำนะครับ

เรามีเท่านี้เราก็บอกว่าเรามีเท่านี้

เวลาเราทำงานมันก็จะได้โปร่งใส สบายใจ
ไม่มีข้อคอรหาใด เมื่อเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์ได้ยินประธานพรเพชรไหมบอกว่า กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครูบาอาจารย์เหล่านี้เขา
เผยความลับของหลายคนได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ กิ๊กเมียน้องเมียน้อยโผล่หมดนะครับ ก็คือจะ ต้องชี้แจงหมดนะ อ่า
ลูกที่ไม่บรรลุนิติภาวะภรรยา
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่ามันเป็นภาระในเรื่องของแท็กติก
เหมือนท่านอาจารย์สมชัยอดีตกรกตท่านก็บอกว่า
ในสมัยที่ท่านอยู่ที่กรกตท่านก็มีคนมาช่วยทำอะไรอย่างนี้
มหาวิทยาลัย ก็มีคนช่วยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นภาระหรืออะไร ฮะ
แต่ถ้าท่าน คิดว่ามันเป็นภาระมากก็ลาออกนะครับ อืม
แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิจะลาออกทั้งสิบคน

เพราะฉะนั้นการให้ข่าวของกลุ่มผู้บริหารบางกลุ่มโดยยกนิสิตนักศึกษา
บอกว่าจะไม่สามารถอนุมัติปริญญาให้เขาได้เพราะว่า องค์ประชุมไม่ครบอะไรอย่างนี้

เราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่สูงขึ้น

ประชาชนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านกว่าคนเนี่ยมองเราอยู่

มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยเรื่องพวกนี้ครับ
แล้วถ้าคนเก่าลาออกแล้วคนใหม่ไปเชิญใครมาเขาก็ไม่เอา
ไปเชิญใครมาเขาก็ไม่เอาจะจะทำยังไง

เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ต้องเสียสละของแท้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านบอกว่าท่านเสียสละ

ก็แสดงว่าท่านไม่ได้เสียสละจริงใช่ไหมครับ
คนดีในประเทศไทยมีเยอะมหาลัยในประเทศไทยที่เป็นของรัฐ
ไม่เกินแปดสิบแห่งนะครับต้องเชิญเข้ามาแห่งละประมาณสิบคน
ก็รวมแล้วประมาณแปดร้อยคนแปดร้อยคนเนี่ยบางคนเป็นซ้ำที่ได้
เป็นสองสามสี่เป็นสองที่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เกินแปดร้อยคนในเจ็ดสิบล้านคนนะครับ
ผมว่าหาได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปปชมีโอกาสจะทบทวนไหมเพราะในกฎหมาย
เขาเขียนไว้ลอยว่าเป็นผู้บริหารระดับสูง
รมการผู้ทรงคุณวุฒินี่แหละเป็นผู้บริหารระดับสูง
ฉะนั้นประกาศของปปชเนี่ย
มันจะทบทวนได้ไหมถ้าไม่สอดคล้องกับตัวบทกฎหมาย
แต่ถ้ากรรมการสภามหาลัยถูกยกเว้น
ก็จะต้องไปตอบคำถามกับองค์กรอื่นด้วย
เพราะว่าเขาจะมีบอร์ดมีสภาของเขาเช่นกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการตีรวนทั้งระบบอืมอืม อืม
ผมคิดว่ามาตรฐานเดียวกันแล้วคุมไปเลยไม่น่าจะมีปัญหาใด
คดีอาญาเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาถ้าเราไม่มีเจตนาอะไรเนี่ย
เช่นลืมบัญชีมีเงินอยู่ในนั้นร้อยกว่าบาทเนี่ย
ถึงกับติดคุกติดตารางผมว่าเป็นไปเป็นไปไม่ได้
แหละครับแต่ถ้าบัญชีนั้นมีสักหนึ่งพันล้านเนี่ยนั่นแหละคือคุณจงใจปกปิดนะครับ
รุปว่าประชาคมในมหาวิทยาลัยทั่วไปเนี่ย
เขาอยากให้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ในหมู่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ
ถูกต้องครับคือเชสศูนย์ประสานงานของเราเนี่ย
ก็ประกอบไปด้วยตัวแทนจาก แปดสิบ แห่งมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
และ ล่าสุดเมื่อวานนะครับที่ประชุมสภาคณาจารย์ของ ครับ
มหาลัยราชมงคลทั่วประเทศนะครับเก้าแห่งก็มีมติเช่นเดียวกับเรา

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีกระแสที่หนุน

นะครับเพราะ ฉะนั้นผมคิดว่านั่งคุยกันหรือว่าหาทางออกร่วมกัน ฮะ
แต่ว่าไม่ควรจะเป็นลักษณะของการยกเว้นให้ครับ

ขอบคุณครับ ครับ รองศาสตราจารย์ดรวีระชัยพุทธวงศ์ ยินดีครับสวัสดีครับ
เลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากร
ในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐ
แปลว่าเรื่องนี้มีความเห็นต่างครับ

น่าสนใจน่าสนใจไม่รู้ว่าจะมีคนกล้าเข้ามาทำตำแหน่งนี้อีกหรือเปล่า
มันเป็นสองมุมด้วยนะคะ
อย่างที่เขาบอกไปเมื่อกี้ว่ามันก็ต้องเสียสละ

คือตัวอย่างที่มาเนี่ยเคยมีไปเกี่ยวข้องกับผู้รับเหมา
แล้วไปไปเกี่ยวข้องกับบริษัทรถ
คือพูดง่ายว่ามีผลประโยชน์

มีผลประโยชน์เขาจึงเขาจึงหยิบออกมาบอก
ถ้าอย่างนั้นแจ้งบัญชีทรัพย์สินเลยดีกว่า

แต่ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วมันโปร่งใสมันก็ดีไง